ปกติหลวงพี่จะชอบนั่งสมาธิตอนกลางคืนตอนไฟดับ
มันก็จะเป็นเวลาเขาเรียกว่ายามวิกาลสี่ทุ่มห้าทุ่มประมาณนั้น
ผีเขาก็จะมาบอก บอกว่าอย่านั่ง

อย่าเพิ่งดีใจ ว่าจะได้กลับมา
แต่จงเตรียมตัวรับสมาชิกใหม่ที่จะต้องลี้ภัยออกไปดีกว่า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หลังจากนี้อีกหนึ่งเดือน

คำถามก็คือ เขาจะกลับมา หรือไม่อย่างไรครับผม
ท่านก็มีที่อยู่ของท่าน

แล้วหลังจากเลือกตั้งจะเกิดเหตุอย่างที่หลวงพี่บอก

คือคำว่าเลือกตั้งแต่ไม่เห็นหีบเลือกตั้ง